คุณผู้ชมค่ะมาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดสัปดาห์นี้กันนะคะ
ไปดูกันที่ราคาของเนื้อสัตว์ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่า

สะโพกไก่นะคะหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์สี่บาทต่อฟอง
ราคาของเนื้อสัตว์ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะคุณผู้ชม

ปลานินอยู่ที่กิโลกรัมละหกสิบห้าบาทนะคะ

ปลาสลิดนะคะกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบ
แล้วก็ปลาช่อนเลี้ยงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะจ๊ะ
ส่วนราคาสินค้าในวันพรุ่งนี้จะปรับเปลี่ยนไหม
เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันในตลอดตลาดเหมือนเดิมคุณผู้ชม